ทุจริตเงินทอนวัด อันนี้เป็นในส่วนของศาลคดีทุจริต
ใช่เป็นเรื่องของทุจริตงบประมาณของรัฐนะฮะ
วันนี้ตำรวจก็ปูพรมไปตรวจค้นตั้งแต่หกโมงเช้านะครับ
คดีทุจริตเงินทอนวัดเนี่ยวันนี้ไปตรวจสอบ
เพื่อจะจับกลุ่มพระพิสุสงฆ์ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการทุจริต
ค่ะ สามวัดด้วยกันนะครับท่านผู้ชมครับ
มีวัดสะเกดราชวรมหาวิหารวัดสัมพันธวงศารามวรวิหาร
แล้วก็วัดสามพระยาวรวิหารพระภิกษุสงฆ์ที่เกี่ยวข้องเนี่ย
เป็นระดับเจ้าอาวาสผู้ช่วยเจ้าอาวาสใช่ค่ะ
เป็นพระดังทั้งนั้นนะครับไปดูจุดแรกก่อนนะครับ
จุดแรกที่วัดสะเกดราชวรมหาวิหารพลตมตรีไมตรีฉิมเฉิด
ผู้บังคับการกองปราบรามก็นำหมายจับจากศาลอาญารัชดานะครับ
ก็เป็นหมายจับในข้อหาฟอกเงินนะครับ
พร้อมกับกำลังตำรวจเข้าไปตรวจค้นแล้วก็ควบคุมตัวพระสงฆ์ที่วัดสะเกด
ซึ่งที่วัดนี้มีอยู่สี่รูปที่จะต้องควบคุมตัวมาดำเนินคดีนะครับ
ก็มีพระพรหมสิทธิ์ ธงชัยสุขยาโนนะครับหรือว่าเจ้าคุณธงชัย
จ้าวาดวัดสะเกดนะครับซึ่งเป็นเจ้าคณะภาคสิบด้วย
เป็นกรรมการมหาเถระสมาคมด้วย
เจ้าหน้าที่นี่ไม่เจอนะฮะพระพรหมสิตนะครับ
ก็พบเพียงพระศรีคุณาพรหรือว่าพระมหาบุญทวีคำมา
ซึ่งเป็นผู้ช่วยเจ้าวาดนะครับ
พระครูสิริวิหาร การสมจิตจันศรีนะครับนี่เป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสนะครับ
ก็เจอนะฮะก็เลยนิมนต์มาสอบปากคำที่กองปราบราม
ส่วนพระวิจิตรธรรมาพรหรือว่าเจ้าคุณเทิดผู้ช่วยเจ้าวาด
ซึ่งมีรายชื่อตามหมายจับพบว่าตอนนี้อาภาษณ์อยู่ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
ตำรวจก็อายัดตัวไว้แล้วก็จะนิมนต์มาสอบปากคำอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ขณะที่พระพรมศิษย์ธงชัยเจ้าวาดวัดสะเกตที่ตำรวจไปตามเนี่ยนะคุณเขมสอน
คือก่อนหน้านี้ตำรวจบอกว่าก็ประกบติดติดตามความเคลื่อนไหวอยู่นะ
ยืนยันว่ายังอยู่ที่วัดค่ะแต่พอไปบุคคลตอนเช้าไม่เจอนะฮะ
ก็กระจายกำลังกันตรวจสอบเส้นทางแถวกุฏิของพระพรหมสิทธงชัยนะครับ
ก็พบว่าบริเวณด้านข้างกุฏิเนี่ยเป็นกำแพงเพิ่งมีการเจาะประตูใหม่
เป็นเหมือนประตูลับอะค่ะเจาะกำแพงเป็นประตู
แล้วพอเปิดออกไปปุ๊บเนี่ยมันจะออกไปสู่ถนนข้างหน้าวัดเลย
คือถ้าออกไปเนี่ยแล้วมีคนจอดรถรอก็ขึ้นรถไปได้เลย
เนี่ยนะฮะเขาก็ตรวจสอบพื้นที่นะครับทำเป็นช่องทางออกใหม่เป็นประตูลับ
ทำมาใช้ในยามฉุกเฉินออกไปที่ถนนใหญ่ด้านนอกได้
จุดนี้เจ้าหน้าที่ยืนยันว่าทำขึ้นมาใหม่ที่วัดก็ไม่เคยมีใครทราบมาก่อนว่ามี
ตำรวจก็ทำบันทึกไว้เป็นหลักฐานนะครับ
แล้วเดี๋ยวจะต้องติดตามตัวมาสอบสวนนะครับ
ขณะที่ลูกศิษย์วัดบอกว่าเมื่อวานนี้ก็ยังเห็นอยู่นะยังนั่งรถตู้มาฉันเพลงอยู่เลย
บางคนก็บอกว่าตอนสี่โมงเย็นเมื่อวานนี้
ก็ยังเจอท่านอยู่เลยเดินมาดูงานก่อสร้างแถวด้านข้างวัด
แต่พอมาตอนเช้าที่ตำรวจมาเนี่ยไม่เจอแล้ว
ผู้บังคับการกองปราบรามบอกว่าจากการตรวจค้น
พบบัญชีเงินฝากส่วนตัวของเจ้าวาดวัดสะเกด พระพรหมสิทธิ์ธงชัยนะ
บัญชีรวมแล้ว๑๓๒ล้านบาท
ซึ่งตอนนี้ทางปปงก็อายัดไว้แล้วนะครับ
เดี๋ยวต้องตรวจสอบต่อนะครับว่าเออทำไมเป็นบัญชีส่วนตัวแล้วมีเงินเยอะจัง
นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ยังจับกลุ่มคารวาสอีกสี่คน
ที่เป็นผู้รับโอนเงินจากวัดสะเกดนะครับจำนวน ยี่สิบห้า ล้านบาท
มีนางสาวนุชราสิทธินอก เป็นแม่บ้าน ได้รับโอนเงินจากวัดนะครับ
นางสาวคำพรนิพนพิทยาแล้วก็นายธีรพงศ์ คนนี้ไม่ทราบนามสกุลนะครับ

ทั้งสี่คนเกี่ยวข้องกับบริษัทที่ชื่อว่าบริษัทดีดีทวีคูณ
บริษัทนี้เป็นบริษัทรับจ้างผลิตสื่อให้กับวัดสะเกด
เจ้าหน้าที่บอกว่าต้องคุมตัวมาสอบสวนมาสอบปากคำ
ว่าเกี่ยวข้องกับการทุจริตเรื่องของงบประมาณที่ได้รับอุดหนุนมาทางวัดหรือเปล่า
เนี่ยตำรวจก็เลยบอกว่าเดี๋ยวต้องตรวจสอบว่าเจ้าคุณทงชัย
เหมือนกับรู้ตัวก่อนแล้วตั้งใจจะหลบหนีหรือเปล่า
หรือเดินทางไปไหนโดยที่บังเอิญหรือเปล่า

วัดสามพระยาวรวิหารที่เขตพระนครนะคะ
จุดนี้เนี่ยพลตำรวจรีสุธินทรัพย์พ่วง
รองผู้บังคับการปราบรามนำหมายจับของศาลอาญาเข้าไปควบคุมตัวนะคะ
พระพรมดิโลกเจ้าอาวาสวัดสามพระยา
ซึ่งเป็นเจ้าคณะกรุงเทพมหานครและเป็นกรรมการมหาเทรสมาคมด้วย
พระอัฐกิจโสพลเลขานุการเจ้าคณะกรุงเทพ
ข้อหาก็คือร่วมกันฟอกเงิน
ก็นำตัวไปสอบสวนที่กองปราบนะคะ

พันธุ์ตำรวจเอกสิทัชเขตครูวัฒนเศษ
รองผู้บังคับการปราบรามไปตรวจค้นแล้วก็เข้าควบคุมตัว

อันนี้เนี่ยเป็นหมายจับในข้อหาร่วมกันฟอกเงินเหมือนกัน
แต่ไม่เจอตัวเหมือนกันค่ะ

เจอแต่เอกสารเกี่ยวกับงบประมาณ
เจอเครื่องคอมพิวเตอร์ก็เลยยึดทั้งหมดนี้

เรื่องของเงินทอนวัดทุจริตเงินบุรณปฏิสังขรวัดอะไรพวกนี้เนี่ย

มีอีกสองคดีด้วยนะครับที่เกี่ยวข้องกับพระ

เรื่องที่ท่านติดตามความคืบหน้าไปเมื่อสักครู่แล้ว
ก็คือเรื่องของอดีตพระพุทธอิสระ
วันนี้เจ้าหน้าที่ไปที่วัดอ้อน้อยจังหวัดนครปฐม
ชุดนี้พลตมตรีอภิชาติสุริสิทธิ์
รองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนำไปนะครับ
นำกำลังตำรวจแล้วก็คอมมาโดอาวุธครบมือเลย
ไปพร้อมกับหมายจับจากสารอาญา
ไปควบคุมตัวพระพุทธอิสระ
ที่เป็นผู้ต้องหาในคดีปล้นทรัพย์อ้างยี่และซ่องโจร
คดีนี้เกิดขึ้นในช่วงปีสองห้าห้า
ช่วงที่เป็นแกนนำกปศนะครับ
แล้วก็ไปตรวจค้นภายในวัดสี่จุดนะครับ

ไปตรวจสอบกุฏิของอดีตพระพุทธอิสระ

แล้วก็ที่โรงทานวัดอ้อน้อย
เจอตัวนะฮะแล้วก็ควบคุมตัวมาสอบปากคำที่กองปราบราม
ก่อนจะไปส่งสารแล้วท่านก็ติดตามไปเมื่อสักครู่นี้
สองเรื่องแล้วนะคะเกี่ยวกับพระนะคะ
เรื่องที่สามของวันนี้นะคะ
เจ้าหน้าที่ไปควบคุมตัวพระครูไกรสอนวิราช
เจ้าอาวาสวัดราชูจังหวัดสิงห์บุรี
และพระครูวิราชกิจจานุกูล
ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดกุดีทองจังหวัดสิงห์บุรีค่ะ
นำไปสอบปากคำที่กองปราบนะคะ
พระทั้งสองรูปนี้เกี่ยวข้องกับกรณีที่
พระพุทธรูปเก่าสามองค์
ของวัดราชูหายไป
เนี่ยค่ะก็เลยเป็นสามคดี

เป็นวันที่กวาดล้างการกระทำความผิดในวงการพระสงฆ์นะคะ
เดี๋ยวเราสรุปภาพรวมเอาเฉพาะคดีทุจริตเงินทอนวัดกันหน่อยนะครับ
วันนี้เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ค้นสามวัดในกรุงเทพ
กับสองวัดในต่างจังหวัดนะครับ
ก็คือที่วัดสามพระยาสองหมายจับ

วัดกุดีทองสิงห์บุรีหนึ่งหมายจับ
วัดอ้อน้อยนครปฐมหนึ่งหมายจับนะฮะ

คดีเงินทอนวัดก็คือสามวัดในกรุงเทพนะครับ
วัดสะเกดราชวรมหาวิหาร
สารอนุมัติหมายจับพระสงฆ์สี่รูปในข้อหาร่วมกันฟอกเงิน
แก่พระพรหมสิตหรือเจ้าคุณทงชัยเจ้าวาดวัดสะเกด
ซึ่งเป็นเจ้าคณะภาคสิบแล้วก็เป็นกรรมการมหาเทราสมาคมด้วย

ก็ไม่รู้ว่าหลบหนีแบบตั้งใจหรือว่าบังเอิญ

ควบคุมตัวได้ก็คือพระศรีคุณาพร
หรือพระมหาบุญทวีคำมาผู้ช่วยเจ้าอาวาส
พระครูสิริวิหารการสมจิตจันสีผู้ช่วยเจ้าวาด
พระวิจิตรธรรมพรหรือเจ้าคุณเทิดผู้ช่วยเจ้าวาด
ส่วนคารวาสสี่คนนะครับ
ก็เป็นผู้ต้องหาในข้อหาร่วมกันฟอกเงินนะครับ
นางสาวนุชราสิทธินอกเป็นแม่บ้านที่รับโอนเงินจากวัด
นางสาวคำพรนิพนพิทยา นายธีรพงศ์แล้วก็นายทวิตสังอยู่
ทั้งสี่รับโอนเงิน ยี่สิบห้า ล้านบาทจากวัดสะเกด
แล้วก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของบริษัทดีทวีคูณ
ที่มารับจ้างผลิตเสือให้กับวัดสาเกต
ส่วนวัดสามพระยาวรวิหาร
ตำรวจได้ควบคุมตัวพระพรมดิหลก
เจ้าอาวาสวัดสามพระยาเจ้าคณะกรุงเทพมหานคร
ส่วนที่วัดสัมพันธวงศารามวรวิหาร
อนุมัติหมายจับพระพรมเมธีผู้ช่วยเจ้าอาวาส
กรรมการมหาเทรสมาคม เจ้าคณะภาคสี่ถึง

แต่ว่าพระพรมเมธีเนี่ยตอนที่ตำรวจไปที่วัด
ไม่เจอ ครับ ไม่เจอท่านนะคะ

ท่านก็เลยให้สัมภาษณ์กับสื่อนะคะ

ตอนที่ตำรวจไปที่วัดแล้วก็ไม่เจอพระท่านเนี่ย

เดี๋ยวฟังเสียงพลตำรวจโทษธิติราชดูค่ะ
ยังมีเป้าหมายอีกหลายหลายจุดที่ยังไม่ได้
บรรลุบรรลุเป้าหมายยังไม่รู้ภารกิจนะครับ

ส่วนขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนของการสอบสวนนะครับ
ก็ใครผิดก็ว่ากันตามผิดนะครับ

ทั้งหมดเนี่ยขึ้นอยู่กับข้อได้จริงและพยานหลักฐานนะครับ

ก็ เข้าใจความรู้สึกของผู้ที่เป็นลูกศิษย์ลูกหานะครับ
ก็ขอแยกแยะนะครับระหว่าง สถาบันศาสนากับบุคคลนะครับ
ตำรวจทำงานด้วยความรอบครอบละเอียดนะครับ

ก็รายงานล่าสุดนะครับท่านผู้ชมครับ
สารอาญาทุจริตและประพฤติมิชอบกลาง
ซึ่งพระที่เกี่ยวข้องกับคดีเงินทอนวัดต้องไปสารนี้นะครับ
สารไม่อนุญาตให้ประกันตัวพระสงฆ์ห้ารูป
ก็คือพระครูวิจิตธรรมาพรพระศรีคุณาพร
พระครูสิริวิหารการผู้ช่วยเจ้าวาดวัดสะเกด
พระพรมดิหลกเจ้าวาดวัดสามพระยาและเจ้าคณะกรุงเทพมหานคร
พร้อมกับพระอัฐกิจโสพลเลขานุการ
หลังจากพนักงานสอบสวนกองปราบรามยื่นคำร้องขอฝากขังผลัดแรก สิบสอง วัน
ความผิดฐานร่วมกันฟอกเงินจากกรณีทุจริต
งบประมาณอุดหนุนโรงเรียนประยัติธรรมและงบประมาณเผยแผ่ศาสนา
ตั้งแต่ปีสองห้าห้าเจ็ดเป็นจำนวนเงินรวมกันกว่า๑๕๐ล้านบาท
ซึ่งทางทนายความของพระสงฆ์ห้ารูปได้ยื่นคำร้องพร้อมกับหลักทรัพย์เป็นเงินสด

แต่ว่าสารพิจารณาคำร้องแล้วเห็นว่าเป็นคดีที่มีอัตราโทษสูง
แล้วก็ทำเป็นขบวนการเกรงว่าหากปล่อยไป จะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน
ประกอบกับพนักงานสอบสวนคัดค้างการประกันตัว
ก็เลยยกคำร้องก็คือไม่ให้ประกันตัวนะครับ
หลังจากสารไม่อนุญาตให้ประกันตัว
เจ้าหน้าที่ก็นิมนต์พระมาทำพิธีลาศิกขาให้กับพระสงฆ์ทั้งห้ารูป

แล้วก็ให้เจ้าหน้าที่รัชธรรมควบคุมตัวไปคุมขังไว้ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร

นอกจากนี้ศาลก็ไม่ให้ประกันตัว
ก็คือนางสาวคำพรนิพนธ์พิทยานะคะ
ซึ่งก็เป็นแม่บ้านที่รับโอนเงินจากทางวัดนะคะ
เนี่ยค่ะก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ไม่ได้รับการประกันตัวก็ต้องนำตัวส่งเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครต่อไปนะคะ